ตอนนี้ภาวะดอกเบี้ยเงินออมต่ำแบบนี้

โยกเงินไปลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนมากกว่า

หรือแม้แต่เวลาที่จากการที่จะไปอบรมสัมมนา
เพื่อหาข้อมูลบางทีก็การอบรม

แต่ว่าวันนี้เราจะมีคำแนะนำว่าคุณผู้ชมจะทำอย่างไร

วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
คุณสินทนันสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการหาข้อมูลหาความรู้เราสามารถ
หาที่ช่องทางไหนบ้างเพราะว่าบางคนสมมุติผมเนี่ยต้องการจะ

ได้ช่องทางไหนบ้างครับ จริงๆหลัก

คนทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่าใช้มือถือเกือบหมด
นะครับ ยิ่งคนใช้ Facebook ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อ
ข่าวสารปัจจุบันเนี่ยมันลื่นไหลไปกันหมดแล้ว
ทุกคนติดตามข่าวสารได้ทันเกือบหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เรามีระบบ

ออนไลน์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับผ่านมือถือนี่แหละ ครับ
ข้อมูลที่เราได้ผ่านทางออนไลน์มา

ออกมาแล้วนะครับเพราะยกตัวอย่างเนี่ยหลักทรัพย์บัวหลวง
ก็เป็นหนึ่งในสถาบันที่เราเน้นการให้ความ

เครื่องมือครบเรามีบทเรียนออนไลน์

คุณจะเริ่มต้นลงทุนจริงและอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาอ่าน
ก่อนที่จะลงทุนเพื่อความถูกต้องในการ
ลงทุนนะครับ ครับแล้วทางด้านของหลัก
บัวหลวงเองตอบสนองคนกลุ่มนี้อย่างไร

ไรช่องทางไหนบ้างครับ นะครับ
จริงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่อาจจะเริ่มรู้สึกตื่นตัวกับอัตราผลตอบแทนที่อยู่ในธนาคารที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
ปัจจุบันก็เลยพยายามหาข้อมูลว่าฉันจะเอาเงินไปวางที่ไหนให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ก็คือมีกูรูเนี่ยหลายท่านมาเขียนบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเอาเงินไปวางที่ไหนได้เกิดประโยชน์สูงสุด
ถ้าใครชอบความเสี่ยงต่ำหน่อยไม่อยากเสี่ยงสูงแล้วก็ยังมี กองทุนประเภทต่าง
ซึ่งคุณก็ต้องมาศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนว่ากองทุนประเภทไหนเหมาะกับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้
สำหรับบางคนเนี่ยอายุยังน้อยอยู่ต้องการลงทุนระยะยาวมากขึ้นนะครับในอนาคตอยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้น
ก็มาอ่านบทความว่าคุณจะลงทุนในหุ้นระยะสั้นระยะยาวเนี่ยสามารถติดตามได้ยังไงบ้างนะครับ
จริงๆเรามีคอร์สอบรมอยู่บนนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีบทความเนี่ยให้คุณสามารถอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ยกตัวอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยจริงเวลาเป็นคนทำงานนะคนทำงานกลางวันจะยุ่งมาก
แต่กลางคืนเนี่ยชอบมานั่งอ่านบทความต่างนะครับทั่วไปเพื่อหาความรู้ให้กับตัวเองเสมอ
นักลงทุนประชาชนจะเข้าถึงบทความเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างครับคุณสินทนัน
นะครับจริงถ้าเกิดเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
หรือใครเนี่ยที่อยากศึกษาก่อนนะครับ
slash investment station ได้เลยเหมือนกันนะครับ
ก็สามารถอ่านบทความของเราเนี่ยได้ตลอดนะครับ
อยากให้สรุปนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเราจะลงทุน
เราไม่มีข้อมูลกับเรามีข้อมูลความรู้
มันจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะลงทุนอย่างไรบ้าง

จริงในการลงทุนทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนตระหนักถึงความสำคัญนะครับ
แต่การลงทุนเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยสำคัญที่สุด

คุณควรจะหาความรู้ที่จุดนั้นก่อน

คุณมาอ่านบทความก่อนว่ามือใหม่ที่อยากลงทุนเนี่ย

Product แต่ละ Product ทางด้านการเงินเนี่ย

คุณก็เริ่มปรับความรู้ไปตามแต่ละ Product
แต่อย่างน้อยขอให้คุณมีจุดเริ่มที่สำคัญที่สุด
แต่ว่าการเริ่มต้นหาความรู้เรื่องของการลงทุน
ไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะศึกษาใช่ไหมฮะ

ผมเชื่อว่าอ่านแค่วันละบทความนะ

เกือบครบทุกทุกทุก product แล้วนะครับ ฮะ
บางทีคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่

กลุ่มทำงานหรือบางทีเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
กลุ่มสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้
ศึกษาไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ ศึกษาไม่ยากเลยครับเพราะจริงๆเนี่ยในการลงทุนเนี่ยไม่ว่า
จะเป็นกลุ่มนักลงทุนตามช่วงอายุแบบไหนก็ตามนะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตราสารแต่ละชนิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากลงทุนอืม
ถ้าเป็นคนสูงอายุนะครับไม่อยากได้ความเสี่ยง
เราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตราสารทางด้าน
พวกกองทุนรวมที่สำหรับให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ
ถ้าอายุคนทำงานขึ้นมาหน่อย
อยากปรับพอร์ตรวมกันทั้งสองฝั่งเลยได้หรือเปล่า

หรืออายุน้อยบอกว่าเสี่ยงได้เยอะขึ้น
อยากลงทุนในหุ้นเราก็มีบทความเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้น
ทั้งระยะสั้นระยะยาวให้นักลงทุนนะครับ

วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ

ก็เข้าไปปรึกษากับหลักทรัพย์บัวหลวงได้
มีให้ช่องทางที่ให้คุณผู้ชมนั้นเข้าไปหาข้อมูลเยอะแยะมากมาย
ไม่ยากในการที่จะเริ่มต้นเรื่องของการลงทุนนะครับ